แทงซะห้าแผลสาหัสเลยครับ

ที่ตะบนหนองบัวอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
หลังจากรับแจ้งเหตุตำรวจสพนามนก็เข้าตรวจสอบ
พบนางนิชาพาโชธสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมครับเข้าที่ชายโครงซ้ายห้าแผลเลยนะ
กู้ชีพประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลนามน
นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบรถกระบะมิซูบิชิสีดำนะครับ
คือพุ่งชนเข้าไปที่ผนังปูนหน้าบ้านได้รับความเสียหาย
นางสวัยนันทช่วงพี่สาวของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
น้องสาวเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับนายสมบูรณ์ปัญญาหรือว่าเอ็มอายุสามสิบ
อยู่กันได้เจ็ดเดือนแล้วล่ะทะเลาะกันตลอด
เอ็มหึงจังเลยหึงเมียจังเลยนะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
เดือนก่อนเคยทะเลาะถึงขั้นใช้กีต้าทุบหัว
นางนิชภาศีรษะแตกหัวแตกเย็บเก้าเข็มมาแล้วนะคุณนักข่าว

ก่อนเกิดเหตุนะครับก็มาขอกุญแจรถกระบะจากนางนิชภา
แล้วก็ขับพุ่งชนบ้านถอยทำแบบนี้
ถอยชนถอยชนสามรอบคุณผู้ชม นะฮะเอาลองฟังพี่สวัยเขาเล่าหน่อยฮะ
เอารถหยังมาตำ รถกระบะ ยังฆ่ากันอยู่กับเฮียนเดียว รถใหญ่ก็ยังจอดอยู่หันตำ รถจอดอยู่อยู่เฮียน
งนี่บ่ บ่ เอาเอากีตาร์ตีหัวเย็บเก้าเข็ม
ขณะที่นางนายนาโชธรื่นครับ
น้องสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเนี่ยเล่าบอกว่า
หลังจากในเอ็มขับรถชนบ้านนะก็หายไปประมาณสองชั่วโมง

แล้วก็ลากแขนนางนิชาพาเนี่ยเข้าไปในพุ่มไม้ข้างบ้าน
หันมาดูอีกทีเห็นเอ็มใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงพี่สาวแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเธอเลยห้าแผล
เธอรีบวิ่งเข้าไปช่วยนะครับส่วนนายเอ็มก็วิ่งหนีไปฮะ
หันหลังเขาสิเข้าในเฮือนไปหายายข้าวเดียวหนึ่งพอ
พอดึงกันไปแทงญี่ปุ่นเลยร่วมกันเด้
ข่อยหันหลังไปคราวเดียว มันดึง มัน มัน หัน มันดึงไปแทงกันแล้วข่อยก็ แล่นนำมาที่นี่ คราวเดียวหนึ่ง นั่นล่ะไปโจมเลือดอาบอยู่ นี่เป็นน้องเป็นน้องผู้ สืบแท่งเอออืม อืมแทงตัวก็บ่แทงพอดี พี่ทีไป
เจ็บเพิ่นเว้าอีหยังแหน่เว้ากับพี่ว่าจั่งใด ว่ามีแต่สิหนีมีแต่สิหนีเพิ่นว่า หนีหยัง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวในเอ็ม
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ

เอ็มให้การโดยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วล้อรถไปสะดุดกับต่อที่อยู่หน้าบ้าน

จากนั้นก็ลงจากรถเข้าไปนอนพัก
แล้วก็ออกมาขอเคลียร์ปัญหากับภรรยา
โวยวายจะขอเลิกกันนะ
ขอถามว่าจะเลิกกันจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่านะครับ
พอภรรยาตอบว่าโอ้โหขอเลิกเด็ดขาด

ชักมีดปลายแหลมที่พกติดตัวมา

อมรับผิดทุกอย่าง ล่าสุดคุณนิชาภานี่นะครับ
หมอของโรงพยาบาลนามนเนี่ยต้อง
ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลใหญ่นะไปโรงพยาบาลกาลสินครับ
เนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการหายใจติดขัดฮะ
แพทย์ตรวจดูแล้วพบว่าบาดแผลเนี่ยมันอยู่ใกล้ปอดครับ
แล้วมีเลือดไหลอยู่ในช่องท้องต้องผ่าตัดครับคุณผู้ชมครับ